เช้านี้จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศในการแสดงตัวรับตำแหน่งสวในวันที่สาม

ก็มาแสดงตัวรับตำแหน่งแล้วด้วยนะคะ
แต่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรกับสื่อมวลชนเลย
ไปดูกันหน่อยค่ะบรรยากาศการเข้ารายงานตัวของ
สวที่อาคารรัฐสภาย่านเกียรติกายนะคะ
มีสวทยอยเดินทางเข้ารายงานตัวอย่างต่อเนื่อง

ผลเอกชัดชัยสาริกัญญะอดีตรองนายกรัฐมนตรีก็มาแล้ว
นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยอดีตรองประธานสนชก็มาแล้ว
รวมไปถึงพลเอกปรีชาจันโอชาอดีตสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
น้องชายของพลเอกประยุทธ์จันโอชานะคะ
ซึ่งพลเอกปรีชาเองไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเลย
สำหรับกรณีที่เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของตัวเองในช่วงที่เป็นสนชค่ะ
ก็พูดสั้นๆแค่ว่าวันนี้มารายงานตัวกับสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา
นายสรศักดิ์เพียรเวชเลขาธิการสภาผู้แทนรัศดรก็บอกไว้นะคะว่า
ถ้าสสและสวรายงานตัวเกินร้อยละเก้าสิบห้าก็ถือว่าจะสามารถเปิดประชุมรัฐสภาครั้งแรกได้แล้ว
ซึ่งคาดว่าจะมีการประชุมเพื่อเลือกประธานวุฒิสภาเช้าวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม
และบ่ายวันเดียวกันน่าจะมีการประชุมโหวตเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรค่ะ
ซึ่งวิธีลงคะแนนเลือกประธานทั้งสองสภาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการลงคะแนนลับ
โดยนายชัยชิดชอบสสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยจะทำหน้าที่เป็นประธานสภาชั่วคราวเพราะอาวุโสสูงสุดนั่นเอง